คุณลุงคนนี้ครับไปขับรถกระบะแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
สุดท้ายก็หนีหนีไปครับแต่ตัวเองก็ไปไม่รอด
เหตุผลเพราะก็เขาเมาก็เลยจอดอยู่แบบนี้ฮะ กินเนาะกินเหล้ามาไปกินจากไหนมา อ๋อมีเมียที่ขงบ้านอยู่ไหน

อายุหกสิบสามแล้วคุณวสันเมาแบบเมาหนักเลยอะยอมรับ

ก็ไม่รู้ว่าหนีมารู้แต่ว่าเออไม่รู้เหมือนกันว่าชนอะไรล่ะ

ก็เลยไปจอดอยู่ใกล้สถานีดับเพลิงนะฮะ
ทีนี้เนี่ยสภาพรถก็แตกนะคุณผู้ชมหน้าแตกกระจกก็แตก
ฝากระโปรงก็มีรอยขูดอะไรกันไป
แล้วก็มีเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาก็ขี่ตามสิ

แล้วตำรวจสพขลุงเองก็ไป
ควบคุมตัวคุณลุงไปที่โรงพักนะ
ลุงไหนลุงกินเหล้ามาใช่ไหมเนี่ย
ก็ยอมรับแหละก็กินมาตลอดทางนี่แหละขับไปกินไปเนี่ย
ขับมาตั้งนานแล้วไม่เคยโดนจับเลยเนี่ยเพิ่งเคยโดนเหมือนกัน

พอถามอายุทำประวัติแล้วก็ตอบไม่ถูกว่า
ประวัติก็ไม่ตอบอายุก็ตอบไม่ถูก
ตำรวจก็เลยเอาไหนแล้วลุงเป่าให้ดูหน่อยซิ
เป่าแอลกอฮอล์ที่เมาขนาดนี้มันจะสักเท่าไหร่เชียว
คุณผู้ชมเชื่อไหมตำรวจให้เป่าอยู่แปดครั้ง
วสันแกเป่าไม่ได้ไม่ขึ้นสักที
คือแกไม่ค่อยจะแบบให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะ
สุดท้ายตำรวจก็เอาไงดีก็ให้แกนั่งพักรวบรวมสติ
แล้วก็นะครับคุณผู้ชมสามร้อยสามสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่รู้ดื่มอะไรมาขนาดไหนไปดูจังหวะนี้แล้วกัน
ชนเข้ามารู้ป่ะเนี่ย รู้ไหมว่าชน ฮะ รู้ โห สุดๆแล้วทีเนี้ยขึ้นแน่เลย ของแท้ แต่เกี่ยวผมไม่รู้หรอกแต่ว่าไปเกี่ยวว่าล่ะไปเกี่ยวว่าล่ะไปเกี่ยวว่าล่ะแล้วผมว่า นี่ลุงลุงหายเมาแล้วลุงส่างลุงต้องมาดูย้อนหลังตัวเองนิดนึงเนาะ
เออแล้วลุงพูดแล้วก็ใจหายนะก็ขับรถแล้วดื่มมาตลอด
ไม่เคยโดนจับอันนี้อันตรายนะ นะฮะ ใช่
อย่าไปหาทำสุดท้ายก็โดนข้อหาเมาแล้วขับนะ
โชคดีคนที่เขาโดนชนเขาไม่ได้เป็นอะไรมากมาย

ก่อนหน้านี้ไม่โดนจับรอบนี้โดนจับแล้วนะคะ